คนขับรถบรรทุกไปขับรถปาดกัน

คนขับรถบัตรว่าจะยิงให้ไส้แตกครับ
สุดท้ายตำรวจเขาตามไปจับกลุ่มตัว

นายชาตรีกรุณสุวรรณอายุ

ของบริษัทเลิศขนส่งจำกัด
ถูกตำรวจประตูน้ำจุลาลงกร

กัดจับได้พร้อมกับปืนของกลาง

นายชาตรีไม่มีอาการตกใจเลย
ก็ยิ้มแย้มหัวเราะเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ

ขับรถปาดเข้าไปที่เลนกลาง

จากนั้นก็มีการโมโหกันครับ
รถบัตรก็เจ๋งรถบรรทุกก็เจ๋งขับยักษ์ปาดกันนะฮะ

จนกระทั่งถึงบริเวณแยกวัดเสด็จต่างฝ่ายต่างลงมาเลยครับ
เพราะมันติดไฟแดงลงมาจากรถแต่ก่อนจากนั้นเนี่ย
เขาเห็นว่าเอ๊ะฝั่งรถบัตรมากันสองคนเดี๋ยวเขาจะโดนถูกรุมทำร้าย
ไม่ได้สิทำทีเป็นล้วงกระเป๋าสะพายเพื่อหยิบปืนแล้วกัน
ให้อีกฝั่งหนึ่งเข้าใจว่าเขามีปืนแต่เป็นปืนปลอมนะ
ขู่ไว้ก่อน ขู่ไว้ก่อนอย่าเข้ามานะถ้าเข้ามายิงให้ไส้แตกเลยนะ
จากนั้นนะก็รีบขึ้นรถไปกระทั่งมารู้ทีหลังว่า

เพราะว่าจำทะเบียนได้แจ้งความสกัดจับเขา

ทราบชื่อคือคนขับรถบัตรเนี่ยนายสรายุทธภัยทูลอายุสี่สิบ
เขาแจ้งทางหนึ่งเก้าหนึ่งหลังจากนั้นก็สอบทั้งสองฝ่าย
สุดท้ายรถบัตรบอกว่าไม่เอาเรื่องเอาความแล้วมันก็เป็นปืนปลอมอะนะ
ขอให้นายชาตรีมีสติหน่อยอย่าไปทำแบบนี้กับใคร
ตำรวจก็ตั้งข้อหานายชาตรีไปฐานคมคู่
พร้อมกับไปตรวจเรื่องของสารเสพติดด้วยว่าเสพยาหรือเปล่า